คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์หลังจากที่มีพี่น้องกันเด็กสี่คนนะครับ
ตกจากอาคารห้องพักชั้นสี่ลงมาเสียชีวิตหนึ่งคนเนี่ย
วันนี้พ่อของเด็กเองก็เดินทางไปรับศพลูกที่เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศล
แต่ว่าแน่นอนช่วงที่ผ่านมามันมีกระแสเรื่องของดราม่า
ไม่เหมาะสมไม่ดูแลลูกต่างนานา
เตรียมจะเปิดใจว่าที่มาที่ไปทั้งหมดมันเป็นยังไงนะครับ
นายมาเชลเลอองโบเรลชาวสวิสเตอร์แลนด
พ่อของเด็กพี่น้องสี่คนที่เป็นลูกครึ่งไทยสวิสที่ประสบอุบัติเหตุ
ตกจากห้องพักชั้นสี่ย่านรามคำแหง
พร้อมทนายความแล้วก็เพื่อนของเขาเนี่ยก็เดินทางมาแล้วครับ
นำหมายสารปกครองเด็กและเยาวชนจังหวัดมีนบุรีไป
ติดต่อขอรับศพเด็กชาย
คณัชชาโบเรลหรือว่าน้องอเล็กซ์วัยห้าขวบนะครับ
นางนัฐกรผลสนองทนายความเปิดว่า
ได้นำหมายสารเข้าติดต่อขอรับศพน้องอเล็กซ

จดทะเบียนรับรองบุตรทั้งสี่คนเอาไว้

พ่อเองก็มีสิทธิ์ในตัวของลูกโดยสมบูรณ์เหมือนกันนะครับ
ขณะที่นายมาเชลเปิดใจรู้สึกสิ่งที่เกิดขึ้น

เพราะว่าตัวเขาเองต้องการทราบเพียงแค่ว่า

ที่ผ่านมานอนไม่หลับแล้วก็เสียใจมาก
จากนี้ต้องทำเพื่อลูกที่รักให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย

เพราะว่าความจริงมันมีเพียงแค่อย่างเดียว
ซึ่งเขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว
ทางด้านของนางนวพรเบรดี้ครับ

เห็นเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติพูดภาษาไทยไม่ได้

คือทั้งฝ่ายพ่อแล้วก็ฝ่ายแม่ของเด็ก

กล่าวต่างนานาไม่เป็นความจริงเลย

แล้วก็มีความพร้อมในการดูแลลูกทั้งสี่คน
รวมถึงไม่ได้มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ทุบตีดื่มเหล้าตามที่ถูกกล่าวอ้างไป
วันนี้จะมีการจัดงานศพ

ก็สามารถไปสอบถามคนรอบข้างได้
ก็เชิญชวนให้ไปถามที่วัดเลยนะฮะ
ไปฟังเสียงของทั้งพ่อเด็ก
แล้วก็ทางด้านของเพื่อนของพ่อเด็กด้วยนะครับ
เขาแค่อยากขอความเป็นธรรม
เขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขา
แล้วเขาก็แค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเขา
แล้วไม่มีใครบอกเขาได้
แล้วก็เขาต่อสู้มาสี่สามสี่ปีขึ้นศาล
Opportunity to have them back and take care. เขาแค่อยากขอความเป็นธรรม เขารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขา แล้วเขาก็แค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเขา แล้วไม่มีใครบอกเขาได้ แล้วก็เขาเขาต่อสู้มาสี่สามสี่ปีขึ้นศาลเพื่อจะได้สิทธิครอบครองในความเป็นลูก

เขาก็มีความหวังว่าเขาจะทำหน้าที่เป็นพ่อ

อาจจะครึ่งหนึ่งเป็นต่างชาติหมดเลย

แล้วก็จะมีแม่ชีแล้วก็จะมีคนฟิลิปปินส
แล้วก็จะมีคนคนไหนก็แล้วแต่ที่รู้จักเขา

เขาเป็นผู้ชายที่เลวขนาดนั้นอะ
คนพวกนี้คงไม่มาเสียเวลานั่งฟังพระสวดหรอกมั้ง
มาดูแลลูกเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ

ต้องไปถามที่วัดว่าคนอื่น
ที่รู้จักเขาคิดเห็นอย่างไรด้วย
คือแต่จริงพอเป็นเรื่องของครอบครัว

ในบ้านความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ยเขาเป็นแบบไหน

ทีนี้ส่วนนางสาวรัติการ

บาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ขาหัก

ยังไงทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นแม่หรือพ่อ
ก็รักลูกด้วยกันอยู่แล้วนะฮะ